คุณผู้ชมคะมาดูโครงการดีๆจากมูลนิธิโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ
ได้มีการจัดโครงการผ่าตัดโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดผู้ยากไร้ที่เวียดนาม
จะมีการคัดเลือก ห้า คนนะคะ ได้รับการผ่าตัดฟรีในเดือนกรกฎาคมนี้
ติดตามจากรายงานของคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ตรวจคัดกรองผู้ยากไร้ชาวเวียดนาม
ป่วยเป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด
ภายใต้โครงการรักใจไทยผ่าตัดหัวใจพิการแต่กำเนิดผู้ยากไร้
ในประเทศเวียดนาม ห้า คน โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
พร้อมความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อช่วยเหลือเด็กผู้ด้อยโอกาสในประเทศเพื่อนบ้าน
หลังดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ผ่าตัดช่วยเหลือผู้ป่วยเด็กไปแล้วกว่า เจ็ดร้อยสามสิบห้า คน
นายแพทย์สัมพันธ์พรวิลาวันศัลยแพทย์หัวใจและสวงอก
โรงพยาบาลบำรุงราชเปิดเผยว่า
หากผู้ป่วยไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีเด็กจะอายุสั้น
ด้านในแพทย์ปรีชาเลาหะคุณากร กุมารเวชแพทย์โรคหัวใจเด็กยืนยัน
หลังการผ่าตัดผู้ป่วยจะสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนกับคนปกติมากที่สุด
กรณีที่เราได้ไปวันนี้เด็กตัวเล็กนิดเดียวมีรูรั่วที่ผนังหัวใจ
ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเราผ่าตัดได้เร็วเนี่ยอย่างณอายุขนาดนี้เนี่ย
อนาคตเขาดีมากเลยเขาก็จะมีชีวิตได้เหมือนกับคนปกติอย่างมากเลย
โรคหัวใจพิการแต่กำเนิดเนี่ยเป็นโรคที่ผ่าตัดแล้วเนี่ย
มันสามารถที่จะใกล้เคียงคนปกติได้มากที่สุดเลย
ถ้าทิ้งเอาไว้เนี่ยเด็กก็อาจจะมีอายุสั้น
ถ้าเราเปลี่ยนแปลงการอะไรต่างให้เขากลับใกล้เคียงคนปกติได้เนี่ย
เขาก็สามารถดำรงชีวิต แล้วเขาใช้ชีวิต
แล้วก็ไม่เป็นภาระให้กับคนอื่นเติบโตขึ้นเป็นประชากรที่มีคุณภาพได้
Mà được cái chương trình tài trợ thì gia đình cũng cảm ơn và, và rất là mừng. นางเหงียนที่โดงมารดาของเด็กชายเลแทงห้าววัยเจ็ดเดือนชาวเวียดนาม
ป่วยเป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดและโรคปากแหว่งเพดานโว
กล่าวขอบคุณด้วยความทราบซึ้งใจหลังบุตรชายถูกคัดเลือกเข้ารับการผ่าตัด
ข้อมูลจากสถาบันสุขภาพแห่งชาติปี สองพันห้า
พบว่าเด็กชาวเวียดนามที่ป่วยเป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด
มีมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนต่อปี จากเด็กแรกเกิด หนึ่งล้านห้าแสน คน
ซึ่งจำนวนหนึ่งจำเป็นจะต้องรับการช่วยเหลือทางการแพทย์
มิฉะนั้นจะเสียชีวิตก่อนวัยอันควรหรือมีร่างกายที่ไม่สมบูรณ์
ขณะเดียวกันปีนี้สายการบินไทยแอร์เอเชียร่วมกับพันธมิตร
เล็งเห็นความสำคัญและสร้างโอกาสให้ผู้ป่วยยากไร้
ได้เข้าถึงการให้บริการทางการแพทย์และร่วมเป็นส่วนหนึ่ง
ในการตอบแทนความดีสู่สังคม พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน